คุณผู้ชมครับมีคุณพ่อคนหนึ่งที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวผ่านเฟซบุ๊ก
เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนนะครับ
โดยคุณพ่อคนนี้พาลูกชายที่ปวดฟันไปหาหมอฟันที่คลินิกแห่งหนึ่ง

ปรากฏว่าหมอฟันได้ถอนฟันให้กับลูกชาย
แต่ก็ยังไม่หายปวดฟันนะครับเพราะว่าถอนผิดซี่
ตรวจสอบไปมาก็พบว่าคนที่ทำการรักษาฟันนั้น
เป็นหมอปลอมไม่ได้เป็นทันตแพทย์เป็นเพียงทันตาพิบาล
หรือว่าพยาบาลเป็นผู้ช่วยหมอฟันเท่านั้น

ตอนแรกปวดฟันใช่ไหมครับแล้วก็จะให้เขาดูเฉย
กะที่จะไปถอนที่โรงพยาบาล
เขาก็เอากระจกส่องดูเฉยครับ
แล้วก็เคลียร์ว่าปวดไหม

แล้วจากนั้นเขาก็เอาครีมมา
หนีบที่ฟันครับ โยกไปโยกมาเลย
ปรากฏว่าลูกชายผมถูกอัดยาชาไปสองเข็มแล้ว
แล้วก็ใช้ครีมจับโยกดึงอย่างนี้

เหมือนเขาบังคับทำแล้วก็แบบหวาดเสียวมากฮะ
แล้วแต่ละครั้งนี่ใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมงอะ
จนผมบอกว่าบอกลูกชายถ้าทำแล้ว

นี่เป็นเสียงของนายนบอนันต์ภูลทรัพย์และลูกชาย
ซึ่งเล่าถึงวินาทีที่เข้าไปใช้บริการทันตกรรม
คลินิกแห่งหนึ่งย่านลำลูกกา
เพื่อรักษาอาการปวดฟันของลูกชาย
และหญิงรายหนึ่งซึ่งอ้างตัวเองว่าเป็นหมอ

และต้องถอนฟันออกทั้งหมดสองซี่

อาการปวดฟันของลูกชายกลับไม่ได้ทุเลาลงแต่อย่างใด
ตัดสินใจพาลูกชายไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
และผลจากการเอ็กซาเรย์คุณหมอก็วินิจฉัยว่า
ไม่ได้เกี่ยวกับฟันคุดแต่อย่างใด
ส่วนอาการเจ็บปวดที่ยังมีอยู่นั้น
เพราะถูกถอนฟันผิดซี่และได้รับการรักษาไม่ถูกต้อง
ไปปรึกษาที่โรงพยาบาลสายไหม
เสร็จแล้วคุณหมอก็ได้ทำการเอ็กซเรย์
แล้วก็วินิจฉัยให้ฟังว่าการรักษาเป็นการรักษาที่ไม่ถูกต้อง
ซึ่งฟันที่น้องโดนถอดเนี่ยเป็นฟันที่ยังเป็นฟันดี

ฟันคุดมันจะเป็นฟันที่ซี่ที่ สามสิบแป
แต่ซี่ที่ถูกถอนไปคือซี่ที่ สามสิบเจ็ด

และอาการปวดคือฟันคุดที่อยู่ด้านในที่สุดคือ สามสิบแปด เนี่ยซึ่ง

มันไปดันกับกับซี่ที่น้องโดนถอนอยู่
ซึ่งเขาทำก็คือทำผิดวิธีถอน

มันก็เลยทำให้เกิดเกิดปัญหาชีวิตเขาเลยตอนนี้ คราวนี้

เราเพราะเรามีมีฟิล์มเอ็กซเรย์เป็นหลักฐาน

ได้กลับไปที่คลินิกต้นเรื่องอีกครั้ง
พร้อมกับได้รับคำตอบว่าแท้จริงแล้ว

ไม่ได้เป็นหมอไม่ได้จบทันตแพทย์

ซึ่งยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำไป
เพราะเดี๋ยวเขาไงเขาเขาไม่ยอมออก
เขาเจ็บ ตอนนี้ผมมีสิทธิ์อยู่บรรยาตของ
ได้เลย

อ๋อของหมออยู่ที่โรงพยาบาลอันนี้มันเป็นวัวของของข้างอื่น ก็มีสี

ทันตสภาได้ไหม มันมันไม่มีใบมาให้อะค่ะ คุณเป็นแพทย์
คุณต้องมี วันนั้นผม
ผมไม่ได้อนุญาตนะอยู่ดีคุณผมคิดว่าคุณจะเคาะเคาะอะไรอยู่ดีคุณก็ฉีดใส่ปากผม
ไปผมมาเห็นคุณทำแล้วก็ทำเลยแล้วคุณทำก็ทำไม่ถูกต้อง
เพราะอย่างน้อยเนี่ยอย่างผมทำมันต้องมีเอ็กซเรย์มันต้องดูก่อนว่าฟัน
คุณคุณชี้นิ้วคุณไปคุณคุณได้ยังไง คุณเป็นแพทย์แบบอะไร คุณเชื่ออะไร

เนี่ยผมดู คุณชื่ออะไร หมอเป็นทันตภิบาลค่ะ ทันตภิบาลคืออะไรครับ นักกาย

ด้านผู้จัดการคลินิกดังกล่าวยอมรับว่าหญิงคนดังกล่าวไม่ได้เป็นหมอประจำคลินิกแต่เป็นคนที่ถูกส่งมาเป็นตัวแทนอีกทีหนึ่ง
ซึ่งทางคลินิกรู้จักเพียงแค่ชื่อเล่น ไม่รู้จักว่าหมอเป็นใครมาจากไหน หรือจะติดต่อได้อย่างไร
หลังจากเกิดปัญหาก็ยังติดต่อไม่ได้แต่ก็พร้อมที่จะรับผิดชอบชดเชยค่าเสียหายทั้งหมดที่สามารถทำได้
ขณะที่นพอนันต์พ่อของผู้เสียหายก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ไม่ใช่เรื่องค่าเสียหายมากน้อยเท่าไหร่
แต่ต้องการความรับผิดชอบทางสังคมจากคลินิกแห่งนี้ที่นำคนซึ่งไม่ใช่ทันตแพทย์มาแอบอ้างรักษาคนไข้ได้
เพราะหากเกิดความสูญเสียมากกว่านี้ทางคลินิกจะรับผิดชอบได้อย่างไร
พร้อมทั้งอยากให้คลินิกแสดงความรับผิดชอบด้วยการนำบุคคลดังกล่าวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพื่อให้เรื่องเป็นอุทาหรณ์แก่สังคมต่อไป